กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปโลกของเรานั้นก็จะเริ่มหันพื้นที่ประเทศไทยเข้าสู่ดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น
อากาศช่วงกลางวันก็จะร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ก็ยังคงมีโอกาสได้สัมผัสกับลมหนาวกันอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือเรื่องของคลื่นลมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ยังคงน่าจับตากันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่บริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมานั้น
ก็จะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ฝนเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั้นคลื่นอาจจะสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูหนาวนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย้ำเตือนไว้เพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ